เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในห้องพักเขาคนเดียวนะ
คุณผู้ชมคนเราเวลาจะตายจริงไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันจะตายเมื่อไหร่ถูกไหม
แต่ผู้ชายคนนี้เขาไปเคาะห้องข้างๆช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ไม่มีใครกล้าออกมาค่ะพอสิ้นเสียงประโยคนั้นเขาหงายหลังล้มตึงแล้วก็ตายจริงๆค่ะ
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขารู้ตัวเหรอว่าเขากำลังจะตายแล้ว
เขาโดนใครทำอะไรมาหรือเปล่านี่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนตายอยู่หน้าห้องเช่า
อยู่ที่ประจันตคามที่ปราจินบุรี ทีนี้พอไปตรวจสอบเจอตรงประตูห้องเลย ห้องที่สอง
ผู้ชายคนนี้นอนหงายอยู่ใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวเลยค่ะคือนายชินฮุนอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวกัมพูชา
แล้วเขาก็เป็นคนงานในโรงงานน้ำแข็ง เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะอะไรที่ทำให้เขาเสียชีวิตแบบนี้
ไปเจอถุงใส่พวกยาที่เขาต้องกินอยู่เป็นประจำอะค่ะยาพวกกลุ่มยาแก้ท้องอืดแก้แน่นหน้าอกยาลดกรดไหลย้อน
ทีนี้ตอนชนะสูตรเบื้องต้นนี่พวกถุงซองยาต่างเนี่ยนะคะเขาก็ชนะสูตรเบื้องต้น
สาเหตุการตายเนี่ยน่าจะมาจากหัวใจวายเฉียบพลันค่ะแต่ก็ต้องส่งให้โรงพยาบาลชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงก่อนนะคะ
ไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเล่าแบบนี้ตอนสักห้าทุ่มเนี่ย ตัวของนายชินเนี่ยนะวิ่งออกจากห้องมา
แล้วมาเคาะประตูห้องข้างๆตะโกนเลยช่วยด้วยช่วยด้วยผมเหมือนกำลังจะตายแต่เพื่อนห้องข้างๆได้ยินแบบนี้ไม่ กล้าออกมาช่วยตอนนั้นไม่กล้าเปิดประตูออกมาไงอืม
แล้วเพื่อนห้องอื่นเนี่ยก็ได้ยินแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมลองฟังค่ะเพื่อนที่เขาอยู่ห้องข้างๆนี่นี่คนนี้คนนี้ให้เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
พี่เขาเนี่ยมาเคาะประตูอยู่ห้องสองทีนี้เคาะได้พักนึงแล้วทีนี้พี่ห้องสองเขาคงไม่กล้าออกมาเลยหนูก็เลยเปิดออกมาดูมาถามเขาว่าเป็นอะไร
เขาก็เลยบอกว่าเขาปวดท้องเขาจะตายแล้วแล้วเขาก็อยู่ไม่เฉยเลย แล้วทีนี้แกก็เลยลงนอนลงไปเลย
คือไปถามเพื่อนบ้านทั้งเสื้อฟ้าเนี่ยคือเขาก็บอกว่าแบบเออช่วยด้วยช่วยด้วยคนได้ยินไม่กล้าออกมาแต่เพื่อนบ้านอีกคนนึงที่อยู่ข้างห้องอะได้ยิน
คือเปิดมาถามว่าเป็นอะไรแต่ตอนนั้นคือเขาล้มหงายหลังแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ โอ้โหเศร้าเลยฮะ